สวัสดีครับทุกคน
เอา
เลโก้สยามพารากอน

ในงาน เลโก้ Kids Day.

Make and Change ครั้งแรกกับการแจกเลโก้

แสนบาท สนุกกับ

แปดแสนล้านที่

การเข้าประกวดชิงรางวัล ตะลุย
ภารกิจสุดมันจากเลโก้ทั้งหก ไม่รู้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้แค่ทีมงานแล้วก็เรียกราคา
แรกกับการเปิดตัว แบทแมน Movie. ใจใช่ไหมเนี่ย
แต่งเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่ เลิกแล้วเลิก
เลิกแต่งเลิกแต่งเลิกแต่ง

โครงการราชดำริเรียนรู้ที่
การต่อเลโก้ขั้นเทพกับเวิร์กช็อปจากพี่ๆ Model Builder

เดี๋ยวหยิบรองเท้ากันเลยทีเดียว หายอะไงอะ
ช็อปอย่างเต็มที่พบกัน สิบสองถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อย และลานแฟชั่น ยังไม่เริ่มงานเหรอ น้องวันถ่ายคู่หน่อย บอยบอยบอยคู่หน่อย รูปเป็นนักสร้างสรรค์ตัวน้อยเลโก้